อย่างที่ทราบนะฮะล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
กับอดีตสามีของแอม
แม้ว่าหลักฐานเนี่ยมันจะดูเหมือนกับว่าเขาก็
ยังเกี่ยวน้องดองยุ่งกันอยู่เนี่ยนะฮะ
ถูกแจ้งข้อหาไปด้วยค่ะและวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
มันมีตัวละครเพิ่มเติมเหมือนที่ท่านตามมาตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่ ที่ว่าเป็นเพื่อนสาวคนสนิท เป็นผู้หญิงชื่อน้อยหนา
เรียกว่าแฟนได้ไหมอะ ของสารวัตรอ่าของรองภูมิกับอ๊อฟ
เรียกแฟนได้ไหม อ่าก็ไม่รู้เดี๋ยวต้องให้เจ้าตัวเขาดู
เขาเรียกว่าอะไรนะฮะเดี๋ยวค่อยดูไปนะครับ
นี่ภาพเราได้มานะฮะท่านผู้ชมครับค่ะเมื่อวานเนี้ย
พยายามตามหาตัวกันอยู่แต่ไม่เจอตัวค่ะแต่ได้ข้อมูลมา
เอาเป็นว่าเธอสนิทกับรองอ๊อฟ ในขณะที่รองอ๊อฟ

ด้วยกันสามคนอย่างนี้นี่แหละ เป็นเราสองสามคน
วันนี้ ตำรวจบอกว่าน้อยหนาเนี่ยถือว่าเป็นพยานในคดี
ในการก่อเหตุทั้งหมดของคดีแอมสายนาย
ซึ่งล่าสุดเกี่ยวพันไปถึงการแจ้งความแจ้งข้อหากับทางรองออฟ
รองภูมิกับการสพสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี

พันโทวิทูลลังศิวุฒาพรนะครับ
คือทางน้อยหนาเนี่ยตำรวจบอกว่า
มีความสัมพันธ์เกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับ

ทีนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับดูตรงนี้หน่อยนะครับ
น้อยหนาเนี่ยเป็นใครมาจากไหน
แล้วความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่สองสามเศร้านะฮะ

มาถ้ายึดจากแอมเป็นศูนย์กลางเนี่ย

นั่นสิคะ นี่ดูแต่ละเศร้านะครับทุกผู้ชมครับ เริ่มจาก แอมนะฮะ
แอมเนี่ยเขาแต่งงานคบหากับพันตำรวจโทวิทูล หรือรองออฟ
แล้วก็จดทะเบียนหย่ากันเมื่อปีหกห้า นะฮะจะหย่ากันด้วยเหตุผลกลใดก็แล้วแต่นะครับ ค่ะ
แล้วมีลูกกับรองออฟด้วยนะครับ แล้วทีนี้รองออฟเองก็ ไปคบหาดูใจกับน้อยหน่านะครับ
ส่วนแอมเนี่ยไปเจอแด้อ่านี่ฮะ ซึ่งตอนนี้แอมก็ท้องกับแด้อยู่นะครับ
เธอบอกว่าลูกในท้องเนี่ยคือลูกของแด้ท้องอยู่สี่เดือน
พอเลิกกับแด้นะฮะแด้เนี่ยเลิกกับแอมเสร็จแด้ไปคบกับรุ้ง
จำรุ้งได้ไหมรุ้งที่อยู่นครปฐมนะฮะ
รุ้งที่เป็นเมียของเฮียกบเขียงหมู
ถูกต้องนะครับพอรุ้งเลิกกับแด้
รุ้งก็ไปคบกับเฮียกบเจ้าของเขียงหมู

แล้วพอกบเลิกกับรุ้งกบก็ไปคบกับแอมอ่า
มันจะมันจะเนี่ยฮะมันจะ อ่า ซับซ้อนหน่อย
แต่ถ้าตัดแค่ตรงน้อยหนาที่จะมาเป็นพยานในคดีเนี่ย

มีข้อมูลอะไรที่อาจจะต้อง มาถามกันเกี่ยวกับเรื่องของ เรื่องราวต่าง
หลายคนบอกว่าเอ๊ะฉันจำเป็นไหมที่ต้องมารู้สัมพันธ์รักของแอมสายนายเนี่ย
ก็เอาไว้เป็นข้อมูล
บางทีมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันกับเหตุฆาตกรรมเหมือนกันนะ
เพราะมันไม่ใช่แค่หกคนนี้นะฮะมันมีอีกสิบสี่สิบห้าคดีนะฮะ
ต้องไล่ไล่ไปนี่ไม่รวมเคสใหม่นี่มีเพิ่มเติมวันนี้อีกนะครับทุกผู้ชมครับ

ความคืบหน้าทางคดีวันนี้นะครับหลังจากมีรายงานเกี่ยวกับการสอบปากคำ
พันธุ์ตำรวจโทวิทูลแล้วก็น้อยหนานะฮะ
วันนี้เนี่ยมีรายงานว่าทั้งสองให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
โดยตำรวจจะเอาข้อมูลไปสอบปากคำแอมเพิ่มเติม
ตอนนี้แอมอยู่ในทันทะสถานหญิงกลางนะครับ ซึ่งก็ไปสอบเมื่อช่วงบ่ายนะครับ
เจ้าหน้าที่บอกว่าถือว่าให้การเป็นประโยชน์มากกว่าครั้งที่ผ่านมา
แม้จะยังปฏิเสธ ว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุวางยาฆาตกรรมผู้เสียชีวิตทั้งหมดกับแอม
โดยรองออฟเนี่ยยอมรับว่าตอนที่เห็นคลิป คุณก้อยไปหมดสติแล้วก็เสียชีวิต
ตอนที่ไปปล่อยปลาที่ราชบุรี ตอนนั้นยังสงสัยอยู่เหมือนกัน
แล้วก็ถามแอมแต่แอมก็บอกว่าไม่รู้
ส่วนตอนที่แด้เสียชีวิต แอมก็อ้างว่าแด้เนี่ยตรอมใจที่ถูกบอกเลิก

ตอนนั้น รองออฟบอกถามแอมแล้วแอมบอกว่าแด้เสียชีวิตเพราะอย่างนี้

รองออฟยอมรับด้วยว่าผู้เสียชีวิตหกคนในคดีของแอมไซยานาย

แต่ขอยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรทั้งสิ้น
พร้อมกับบอกว่าตัวเองก็รู้จักกับแอมไม่นาน
แล้วแอมก็ตั้งคันเลยต้องแต่งงานกัน
ไม่คิดเหมือนกันว่าแอมเนี่ย

อันนี้ตามรายงานนะว่ารองออฟเนี่ยบอกว่าอย่างนี้
และตั้งแต่แอมเข้ามาในชีวิต
ชีวิตหน้าที่การงานของเขา

นอกจากนี้แนวทางการสืบสวนนะครับ
ยังพบว่า ทั้งคู่เนี่ยคือรองออฟ
พันตำรวจโทวิทูลกับแอมสายนายเนี่ยนะฮะ
แยกเตียงกันนอนนะ

แต่อยู่บ้านด้วยกันเพื่อดูแลลูก

รองออฟนะครับถูกแจ้งสองข้อหานะครับ

และร่วมกันปลอมเอกสารราชการ
และใช้เอกสารราชการปลอม

หญิงสาวคนสนิทของรองออฟนะครับ
คือข้อมูลเนี่ยมันจะขัดแย้งกันหน่อยนะฮะ
ทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาหรือว่าบิ๊กโจ๊กนะครับ

ที่บอกว่าน้อยหนาเข้ามาเกี่ยวยงช่วงปีหกห้าเนี่ย
ซึ่งตอนนั้นแอมกับรองออฟหย่ากันแล้วเนี่ยนะฮะ
แต่น้อยหนาเนี่ยบอกว่าคบหากับรองออฟ

ตอนแรกเป็นลักษณะแอบคบหากันนะ

แต่สุดท้ายแอมยอมให้คบกัน
ที่ผ่านมาเคยพบแอมสองครั้งคือเดือนกุมภาพันธ์ที่กาญจนบุรี
ซึ่งตรงนี้มันจะหลังจากที่เกิดเหตุของแด้ไปแล้ว
กับเดือนมีนาคมที่หัวหินประจวบคิริขัน

โดยแอมกับออฟเนี่ยนะฮะทางข้อมูลของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะครับบอกว่า
เวลาที่น้อยหนาเขาไปไหนกับรองออฟเนี่ย

เพราะว่ารองออฟจะพาแอมกับลูกอีกสองคนไปด้วย
โดยแอมกับรองออฟจะนอนห้องเดียวกันเพื่อไม่ให้เกิดปัญหา
แล้วน้อยหนาเนี่ยอ้างว่าตัวเองเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการพักผ่อนทั้งหมดเวลาไปไหนด้วยกัน

เพื่อให้รองออฟแล้วก็แอมเชื่อว่าตัวเองเข้ามาโดยไม่ได้หวังทรัพย์สิน
ต้องเปลี่ยนที่ทำงานแล้วก็ไปต่างประเทศบ่อยนะฮะ
ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกับรองออฟบ่อยนัก
เมื่อต้นเดือนเมษายนกลับบ้านที่แพร่
แล้วถูกตำรวจเรียกมาให้ปากคำเมื่อวานนี้
ซึ่งเมื่อเช้าตำรวจก็คุมตัวรองออฟไปฝากขังต่อสารจังหวัดนครปฐมนะฮะ
ล่าสุดสารอนุญาตให้ปล่อยตัวชั่วคราวนะครับ
ให้ประกันตัวได้นะครับระหว่างฝากขัง
โดยตีราคาหลักทรัพย์หลักประกันหนึ่งแสนบาท
เนื่องจากศาลเห็นว่ายังไม่ปรากฏข้อเท็จจริง
ว่ารองออฟ หรือว่าผู้ต้องหาคนนี้
ออกไปยุ่งเหยิงกับพยานหลักฐานอะไรนะครับ
ระหว่างคุมตัวไปฝากขังเราก็พยายามสอบถามถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น
แต่รองออฟยังไม่ยอมเปิดปากพูดอะไรนะฮะ
ก็ตกลงได้ประกันตัวนะฮะสำหรับรองออฟนะครับท่านผู้ชมครับ
เจ้าหน้าที่ก็นำตัวรองออฟไปค้นบ้านพักที่นครปฐมเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อตรวจหาหลักฐานเกี่ยวกับสารสายนายที่อาจหลงเหลืออยู่ในบ้านนะครับ

ไปเจอแคปซูลเปล่าสีขาวขุ่นกับสีเขียวนะฮะ
แล้วก็มียาเม็ดเล็กสีเขียวมีซองยาสมุนไพรมีขวดยา
มีตัวจำนำหนึ่งใบที่แอมเนี่ยเคยนำทองไปจำนำ
ที่ร้านทองแห่งหนึ่งในตัวเมืองนครปฐม
โดยหลักฐานนี้เกี่ยวข้องกับเหยื่อรายที่สิบ
ก็คือคุณเอ๊ะนะฮะ หรือว่าคุณกนิกานะครับ
กรณีของคุณเอ๊ะเนี่ยเกิดขึ้นในพื้นที่สพโพธารามจังหวัดราชบุรีนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ชุดสืบสวนเคยเข้าไปขอข้อมูลจากร้านทองร้านนี้แล้วนะฮะ
คุณเอ๊นี่เสียชีวิตเมื่อสิบสองกันยายนปีหกห้านะครับ
จากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ ได้นำตัวรองออฟไปพบแอม ที่ทันทสถานหญิงกลาง
ที่แอมถูกฝากขังอยู่ ซึ่งตรงนี้เนี่ยตอนที่พาไปตอนสิบห้านาฬิกาเนี่ย
ตามรายงานบอกว่ารองออฟเนี่ยเขาบอกว่าเขาอยากไปเองนะฮะ เหรอคะ
เขาอยากไปหาแอมนะหากศาลอนุญาตให้ประกันตัวเขาเนี่ย
เขาขอให้พาเขาไปหาแอม
เขาจะช่วยเจรจาให้แอมเนี่ยยอมรับสารภาพในข้อหาต่าง
แล้วก็การกระทำต่างที่ถูกแจ้งเอาไว้
ก็บอกว่าเขาสามารถจะคุยได้นะว่าจะให้แอมยอมรับสารภาพ
ในสิ่งที่แอมได้ทำลงไปนะครับ
ก็เดี๋ยวให้เขาไปต่อลองดูเขาเป็นสามีภรรยากัน
ก็อาจจะมีมีอะไรที่เขาต้องคุยกัน
เนี่ยไม่มีเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นไม่มีเงื่อนไขในการกันเป็นพยาน
ยังไงออฟก็ต้องดำเนินคดีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนกัน
ส่วนผลการสอบปากคำน้อยหนานะครับ
ก็ถือว่าให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีนะครับ
บอกว่าณขณะนี้ไม่พบความเกี่ยวข้องกับคดีของแอม
โดยพยานยืนยันว่าน้อยหนาเพิ่งคบหากับรองออฟ
มาได้แค่ห้าเดือนเท่านั้น นะฮะ ค่ะ
ทีนี้วันนี้เนี่ยช่วงสักสี่โมงเย็นนะคะ
รองออฟเนี่ยไปหาแอมที่ทันทะสถานหญิงกลาง
เจ้าหน้าที่พาไป อืม ถูกต้องไปพร้อมกับบิ๊กโจ๊ก
พาไปเลยเพราะคือบิ๊กโจ๊กให้เหตุผลว่าที่พารองออฟเนี่ย
เพราะอยากให้ไปคุยกับแอมไปเกลี้ยกล่อมแอมในฐานะที่
เคยเป็นสามีภรรยากันให้แอมเนี่ยให้ข้อมูลอะไรมาบ้าง
ซึ่งรองอ๊อฟเขาบอกเขาจะไปช่วยเจรจาเองด้วย
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะนั่งรถคันนี้เข้าไปเลยนะคะสี่โมงเย็น

กลางการรักษาความปลอดภัยของทันทะสถานหญิงกลาง
เห็นว่าคุยกันอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าได้ค่ะ

โจ๊กบอกว่าแอมไม่ยอมเปิดปากเลย

ไม่ยอมเปิดปากให้ข้อมูลอะไรเลยโดยเฉพาะประเด็นเรื่องของการกระทำผิด
เรื่องการวางแผนฆ่าคนเรื่องอะไรแต่ แอมบอกเงื่อนไขมาหนึ่งอย่างค่ะ

บอกว่าขอเจอญาติผู้หญิงหนึ่งคนเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเธอ
และเป็นคนที่เธอไว้วางใจและเป็นคนที่ตำรวจไม่เคยเรียกมาสอบปากคำก่อนหน้านี้
บอกว่าถ้าเจอญาติคนนี้แล้วจะยอมพูดความจริงทั้งหมด
และจะยอมรับในส่วนที่ตัวเองกระทำความผิดด้วย
ซึ่งตลอดการสอบปากคำเนี่ย รองออฟพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมให้แอมรับสารภาพ
เอาแต่ร้องไห้เพราะรู้สึกผิดที่ทำให้ลูกที่ทำให้สามีต้องมาเดือดร้อน
เพราะตอนนี้รองออฟถูกให้ออกจากราชการไปแล้ว
อยู่นะสภาพจิตใจยังดีอยู่นะฮะแล้วก็สามีเขาคุยเขาก็ร้องห่มร้องไห้เยอะนะครับ ร้องไห้ด้วยนะฮะร้องไห้ร้องไห้ทั้งคู่นะฮะ ออฟไม่ได้เครียดแต่ภรรยาเครียดนะแต่แต่ตัวแอมนี่เครียดนะฮะ ตัวเราออฟร้องไห้ด้วยไหมครับ เครียดไหมครับทั้งคู่เครียดไหมครับ พอพูดถึงประเด็นไหนที่ทำให้จี้ใจจนถึงต้อง ก็เรื่องลูกนะฮะเรื่องผลกระทบต่อลูกนะการอยู่ในสังคมของลูกนะครับนะลูกเนี่ยจะอยู่ในสังคมยังไงในเรื่องการรับสารภาพเกี่ยวเรื่องการฆ่าเนี่ย
เขาไม่รับเลยนะคือหมายว่าเขาไม่ให้การ
แต่เขาบอกว่าเขาจะให้การกับผมทั้งหมดเนี่ยหลังจากที่เขาคุยกับญาติคนนี้แล้ว
เดี๋ยวขอเวลานิดหนึ่งนะคือการจะให้เขาผู้ต้องหารับสารภาพ
มันต้องมีขั้นตอนให้ทำให้เขาอุ่นใจอะนะเขาอยากเขาอยากเจอใครต้องไปเจอคนนั้น
แล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีนะแต่ก็บอกเขาไปแล้วว่า

ประสานทันทีเลยประสานไปที่อธิบดีกรมราชธรรม
ว่างั้นพรุ่งนี้สิบโมงขอให้ญาติคนนี้ที่แอมร้องขอว่าไว้วางใจและอยากเจอและจะยอมเปิดเผยข้อมูลเนี่ย
เข้ามาพบแอม พรุ่งนี้สิบโมงตรง พรุ่งนี้เลยนะ
แล้วเดี๋ยวหกพฤษภาคมวันเสาร์ก็คือมรืนนี้คณะทำงานจะเข้ามาพบแอมในเรือนจำอีกครั้งหนึ่ง
ทีนี้การสอบปากคำเนี่ยบิ๊กโจ๊กบอกว่าทางตำรวจเองก็พยายามจะบอกแอมนะว่า
คดีนี้เนี่ยแอมถูกแจ้งข้อกล่าวหาไปเนี่ยสิบห้าคดีแล้วนะและในสิบห้าคดีนี้คือสิบสี่ศพนะ
โจ๊กเลยบอกอยากให้โอกาสแอมนะ ให้แอมยอมรับสารภาพว่าคดีไหนทำคดีไหนไม่ได้ทำ
แต่ก็อย่างที่บิ๊กโจ๊กให้สัมภาษณ์ไปเมื่อกี้นี้ค่ะแอมไม่พูดเลยสักอย่างเดียว
เราก็ถามบิ๊กโจ๊กนะว่าเอ๊ะอันนี้เกี่ยวข้องเชื่อมโยงด้วยไหมเหมือนกับจะเส้นทางการเงินอะไรใดหรือเปล่า
เพราะแอมก็ติดพนันนี่นะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าถ้าเชิญชวนปกติเนี่ยถือว่าไม่มีความผิด
แต่ถ้าเชิญชวนในลักษณะของเล่นพนันก็ถือว่ามีความผิดเดี๋ยวเรื่องนี้จะตรวจสอบให้
ส่วนประเด็นเรื่องการที่เมื่อวานนี้เราบอกว่าเจอยาถอนพิษยาต้านพิษใช่ไหมคะ

คือบิ๊กโจ๊กก็ยังคงยืนยันว่าจากหลักฐานแวดล้อมที่เจอเนี่ย
เชื่อว่าแอมน่าจะเตรียมความพร้อมมาก่อน

คือบางทีมันมีโอกาสที่คนผสมจะสูดดมเข้าไป

เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอันตรายต่อคนใช้เหมือนกัน
เลยอาจจะต้องเป็นการใช้สารต้านพิษพวกนี้ติดตัวเอาไว้
ซึ่งอย่างที่เราเคยให้ข้อมูลไปตั้งแต่แรกแล้วว่า

วิธีการใช้คือมันจะต้องฉีดเข้าเส้นเลือดดำ
การฉีดเข้าเส้นเลือดดำมันก็ต้องเป็นคนมีความรู้ใช่ไหมพี่อุ๋ย

เป็นคนธรรมดาอยู่เราไปหยิบเข็มมาแล้วฉีดเข้าเส้นเลือดเนี่ย

ต้องเป็นคนที่มีความรู้และเชี่ยวชาญเรื่องนี้
และต้องเป็นพยาบาล
ถามว่าบุคคลเดียวที่เกี่ยวข้องเชื่อมโยง

โจ๊กบอกยังไม่ได้กล่าวหาแต่ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างสืบสวนสอบสวน
ส่วนประเด็นแคปซูลยาสมุนไพรที่ตรวจยึดได้ที่บ้านพี่สาว
คือตรวจแล้วที่ว่าเจอแคปซูลเปล่าเยอะค่ะ
คือมีสายนายปนเปื้อนทุกแคปซูลเลย
โจ๊กเลยบอกว่าเนี่ยพยานแวดล้อมอันนี้
มันทำให้เราเชื่อได้ว่าแอมตั้งใจพยายามฆ่า

หลายคนถามถึงทนายว่าตอนนี้ทนายกุมขมับหรือยัง
ยังจะรับว่าความให้แอมอยู่ไหมมันสิบห้าคดีแล้วนะ
เขาอยากเจอ ใครต้องเจอคน นั้นแต่เดี๋ยว มาดูอีกที นะ ก็ เขาก็ บอกรับทุกคดีนะวันนี้ผมได้ คุยด้ว

เดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังอีกทีหนึ่งแต่ว่า
วันนี้ที่ว่าคดีคุณก้อยเนี่ยอันนี้แน่นอนทำอยู่แล้ว

วันนี้บอกทำทุกคดี

กี่คดีก็แล้วแต่ที่แอมถูกแจ้งข้อหาทำให้ทุกคดี

เดี๋ยวเดี๋ยวว่าอีกทีนึงแต่ว่าตรงนี้เนี่ยล่าสุดที่เราถามไปเนี่ย
คือเรื่องที่ว่าแอมขอเจอผู้หญิงคนนึงใช่ไหม
เราก็ถามทนายเหมือนกันว่าทนายรู้จักไหม
พอดีวันนี้บิ๊กโจ๊กเขามาบอกว่าแอมอยากเจอญาติผู้หญิงคนหนึ่งที่ไว้ใจ
แล้วจะยอมบอกข้อมูลทุกอย่าง
ทนายบอกอ๋อรู้จักค่ะรู้จักดีด้วย

ทนายบอกญาติผู้หญิงคนนั้นน่ะก็คือตัวทนายเองนั่นแหละ

เพราะพรุ่งนี้ทนายจะเข้าไปเจอแอม

โจ๊กบอกก็ติดต่อไปยังญาติคนนั้นแล้วใช่ไหม

ทำไมบิ๊กโจ๊กไม่บอกเลยว่าอ้าวญาติคนนั้นก็คือทนาย

บอกว่าที่พี่อุ๋ยบอกว่ายืนยันว่าคดีก้อยทำให้แน่นอน
ทนายเขาก็ชี้แจงข้อมูลรายละเอียดมาว่าปกติเวลาการทำคดีเนี่ย

ค่าทนายเอางี้ละกันเนอะต่อหนึ่งคดีเนี่ยนะคะ

หมื่นบาท แอมมีกี่คดีคะ
สิบห้า
นายบอกว่าก็เดี๋ยวดูแหละว่าแอมมีเงินจ้างหรือเปล่า
อันนี้หมายถึงค่าทนายของตัวตัวทนายคนนี้นะ

ทนายพัฒน์คนนี้นะฮะใช่ค่ะส่วนเรื่องญาติจะตรงกันหรือไม่ตรงกันอย่างไร
ที่บิ๊กโจ๊กท่านบอกว่าตำรวจเองก็ติดต่อไปยังญาติผู้หญิงคนนั้นแล้ว
แต่ทนายพัฒน์เนี่ยบอกกับเราว่าอ๋อ ฉันเอง

ท่านผู้ชมครับอธิบดีกรมราชธรรมนะครับนายอายุธสินทบพันธ์นะครับ
บอกว่าการเข้าพบแอมของพนักงานสอบสวนในวันนี้
เป็นไปตามขั้นตอนที่พนักงานสอบสวนสามารถมาสอบปากคำผู้ต้องหา
ที่อยู่ระหว่างการฝากขังในเรือนจำได้
ส่วนสภาพความเป็นอยู่ของแอมหลังจากแอมเข้ามาอยู่แปดวันนะฮะ

เนื่องจากไม่เคยอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ถูกจำกัด

จนต้องนำเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลรัชธรรม
แต่พอออกมาจากโรงพยาบาลก็ปรับสภาพร่างกายและจิตใจดีขึ้น
พูดคุยกับผู้ต้องขังคนอื่นได้เป็นปกติ
แล้วแอมก็อยู่ในสภาพที่เหมือนกับผู้ถูกคุมขังทั่วไปทุกคน
ทนายความของแอมนะครับบอกว่าได้ไปเยี่ยมแอมมานะครับ
ซึ่งพบว่าแอมมีสีหน้าปกติดี
ไม่ได้เครียดไม่ได้กังวลอะไร
ส่วนเรื่องการต่อสู้คดีให้แอม
ทนายความของแอมนะคุณธนิชานะครับ
หรือว่าทนายพัฒน์นะฮะทนายธันนิชาเอกสุวรรณวัฒน์
วันนี้ผมได้คุยด้วยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
ทนายพัฒน์เนี่ยบอกว่าณขณะนี้ทำคดีให้แอมทุกคดี

จากก่อนหน้านี้รับทำอยู่แค่คดีของคุณก้อยคดีเดียว
ยืนยันว่าในส่วนคดีของคุณก้อยสามารถ สู้ได้ ต้องเรียนว่าเรือนจำจังหวัดกระบี่เป็นเรือนจำ
ใจว่าแอมไม่ได้ก่อเหตุวางยาก้อย เนื่องจากเคยไปคุยกับแอมมาก่อนแล้วนะแล้วก็ลงพื้นที่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ด้วยตัวเองมาแล้วก่อนที่แอมจะถูกคุมตัวแล้วก็ถูกนำตัวเข้าเรือนจำ
แต่ รายละเอียด ต่างๆไม่ขอเปิดเผยเ ดี๋ยวมันจะเสียรูปคดี อ๋อถาม แล้วค่ะconfirm ว่า ไม่ใช่แล้ว ก็ไม่ได้ ทำด้วย
หากฝั่งตำรวจเนี่ยถ้าฝั่งตำรวจมั่นใจว่ามีหลักฐานเพียงพอ
แอมวางยาก้อยจริงเนี่ยก็ไปสู้กันในชั้นศาล
อันนี้ทนายพัฒน์บอก ทนายพัฒน์บอกว่า แอมเนี่ยตอนที่เกิดเหตุเนี่ย
ไม่ได้ไปช่วยเหลือก้อยจริงอันนี้ยอมรับ
มีภาพจากกล้องวงจรปิดใช่ไหมวันเกิดเหตุนะฮะที่คุณก้อยไปปล่อยปลา
แล้วที่แอมเดินไปเดินมาแต่ไม่ลงไปข้างล่างอะ
ซึ่งตั้งแต่วันแรกเนี่ยทนายพัฒน์บอกพอรู้เรื่องจากแอมเนี่ย
แล้วแอมขอให้ช่วยทำคดีเนี่ยลงไปดูพื้นที่เกิดเหตุเลย
ก่อนที่แอมจะถูกคุมตัวเข้าเรือนจำอะนะ
ก่อนที่จะไปถูกมีหมายจับตอนหลังเนี่ยนะฮะตรงนี้นะฮะ
คือยอมรับว่าแอมไม่ได้ช่วยก้อยแล้วต่อว่าแอมไปแล้ว
ว่าเวลาเจอเหตุการณ์อย่างนี้เนี่ยยังไงต้องช่วยเหลือคนก่อน
แต่ช่วยหรือไม่ช่วยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องการเสียชีวิตของก้อย
อันนี้ทนายพัฒน์บอก ผมก็ถามว่าอ้าว ถ้าอย่างนั้นเนี่ย ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้ไปวางยาฆ่าเขาไม่ได้ไปทำให้เขาตาย
ช่วยไม่ช่วยก็อย่างที่ทนายบอก
แต่ทำไมหลังจากเกิดกรณีคุณก้อยคุณก้อยเสียชีวิตแล้วเนี่ย
ไปปิดบังไปโกหกญาติพี่น้องเขาทำไมเอาทรัพย์สินของคุณก้อยเนี่ยไปทิ้งทำไม
ทนายพัฒน์บอกอยากให้ไปฟังการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของแอม
ตอนที่มาเจอนักข่าวตอนที่แอมไปที่โรงพักหลังจากที่มันมีกรณีของคุณก้อย
แหมยืนยันในรายการเพราะวันนั้นแอมก็ให้สัมภาษณ์ไว้หลายเรื่องที่พาดพิงถึงคุณก้อย ใช่
ใช่ไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟังในรายการก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะจะไปหามาให้ฟังว่าย้อนให้ฟังว่าวันนั้นน่ะแอมพูดว่า
ยังไง ถามแอมไหมว่าถ้าเกิดไม่ได้ทำอะไรเขาเลยเนี่ยไม่
ไปวางยาเขาไม่ได้ไปฆ่าเขาเนี่ยโกหกตั้งแต่แรกทำไม
ที่ว่า มีญาติเขาถาม มามีพี่เขาถามมาว่า เจอไหมอยู่ที่ไหน ตอน นั้นรู้สึกว่าเขา อ๋อ
ยังไงเนี่ย เอ่อตอนนั้นเห็นเขาตอบในกับสื่อมวลชนไปแล้วใช่ไหมคะครั้งแรกจะเรียนว่าในทางปฏิบัติเนี่ย คำ เปิดปากแรกเนี่ย ที่เขาได้
กล่าวนะคะเป็นถ้อยคำที่น่าเชื่อถือและเชื่อถือได้เพราะว่าไม่มีการ
สกสรรปั้นแต่ง อ่าแล้วก็จะเอาคำพูดให้สัมภาษณ์สื่อตรงนั้นไปไป
สู้ในชั้นศาลอย่างเงี้เหรอไม่ไม่ใช่ค่ะมีส่วนด้วยค่ะอ่าไม่ได้ถามกับ
กับลูกความเลยเหรอฮะว่าเออตกลงใช่ไม่ใช่อะไรยังไงอะไรคือ อ๋อถาม
แล้วค่ะจะคอนเฟิร์มว่าไม่ใช่แล้วก็ไม่ได้ทำด้วยอืมแล้วก็มีมีความลับอยู่ที่
ที่เป็นข้อต่อสู้ในคดีด้วยถ้าถ้าภายหลังที่เปิดออกมาแล้ววันนั้นอาจ
จะตกใจ อาจจะตกใจเหรอคะ ก็เนี่ยแหละฮะคือบอกตกใจนะเอาเป็น
ว่าไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่ในคดีของคุณก้อยเนี่ยทางทนาย
ของแอมเนี่ยเขายืนยันว่าเขา มั่นใจว่าสู้ได้ ส่วน มั่นใจ ค่ะ
คดีอื่นยังไม่ขอพูดว่าสู้ได้สู้ไม่ได้มั่นใจไม่มั่น
ใจเอาเป็นว่าเขามั่นใจเรื่องการทำคดีให้แอมแต่ขอดูพยาน
หลักฐานต่างสำนวนการฟ้องของเจ้าหน้าที่ก่อนว่าแต่ละคดี
หลังจากนี้ไปนอกจากก้อยเนี่ย จะฟ้องว่าแบบไหนอย่างไรบ้าง
ทีนี้ผมก็เลยถามว่าเอางี้ดีกว่า มันมากมายหลายคดีเลย
เอาล่ะผู้ต้องหามีสิทธิ์ในการต่อสู้คดี ทนายเอง ใช่
ก็ต้องยอมรับว่าก็ทัวร์ลงไม่น้อย นะ สมมุติสมมุติว่า ใช่
ถ้าเกิดสุดท้ายแล้วเนี่ยปลายทางเนี่ยมันจะมีคดีใดคดี
หนึ่งหรือว่าหลายคดีหรือจะทุกคดีก็แล้วแต่ แอมถูกตัด แล้วก็มี
สินว่าผิดจริงเนี่ย อ่าทนายจะว่ายังไง อ่าลองฟังนะฮะถามแอมไหมว่า เอออะ เออทนายจะทำยังไง เวลากระทำความผิดขึ้นมานะคะ ตัวตนของตัวน้องเองจะรู้ดีว่าทำหรือไม่ทำแม้ปากจะบอ กว่าไม่ได้ทำแต่ถ้าโจทก์เขานำสืบได้ศาลก็ปิดบังศาลไม่ได้แล้วค่ะศาลท่านก็จะเห็นแล้วก็จะ จะพิจารณาไปตามความเหมาะสมตามที่กฎหมายเขา บัญญัติว่าเป็นความผิด ครับ อ่า ครับ
นะต้องต้องดูตรงนี้ด้วยมันไม่ได้พิพาก
ษาไปตามความสะใจแก่แก่แก่โลก ที่เราอยู่กันภายนอก เพราะฉะนั้นยืนยันว่าต่อให้
ถูกพิพากษาว่าทำความผิดในส่วนของทนาย ธนิชาก็จะผิดก็ผิดค่ะ
ก็จะไม่ขอโทษอะไรสังคม ไม่ไม่ใช่อย่าพูดอย่างนี้นะ หรือว่าไม่
ถ้าเขาผิดเขาก็ต้องรับผิดอันนี้แน่นอนค่ะถ้าผิดก็ต้องรับผิด
บอกถ้าเกิดแอมผิดก็ต้องรับผิดก็ต้องไปว่ากันในชั้นศาล
ส่วนตัวของเธอจะขอโทษสังคมไม่ขอโทษสังคมอย่างไรเธอบอกว่าเดี๋ยวไปรอดูตรงนั้นก่อน
ว่าแอมเนี่ยผิดหรือไม่ผิดนะฮะท่านผู้ชมครับเราก็เลยลองไปค้นนะฮะสิบเจ็ด
เมษายนเนี่ย แอมเคยให้สัมภาษณ์
ครั้งแรกใช่ไหมตั้งแต่มีเคสคุณก้อยเกิดขึ้นแล้วก็มีหน้าเธอปรากฏในกล้องวงจรปิด
แล้วที่ว่าเขาไล่ตามหาตัวกันสุดท้ายเธอก็มาที่โรงพัก ใช่ไหมฮะ อ่า ค่ะ
ท้องที่เกิดเหตุที่ราชบุรีนะครับ วันนั้นเนี่ยเธอบอกว่าวันเกิดเหตุ
ก้อยอยากไปปล่อยปลาขอให้เธอไปเป็นเพื่อน
ช่วงที่ก้อยเป็นลมเธอไม่ใช่ว่าทอดทิ้งนะแต่ไปตามคนมาช่วยแล้ว
แล้วเธอเนี่ยต้องรีบไปทำธุระต่อก็เลยต้องรีบไป
คาดว่าก้อยเนี่ยน่าจะวูบจากฤทธิ์ของยารักษาอาการโรคซึมเศร้า
เพราะก่อนหน้านี้เคยเป็นมาสองครั้ง
ข้าวของที่หายไปทั้งหมดเธอเอาไปทิ้งเอง
แต่ไม่ใช่การฆ่าชิงทรัพย์ แต่ไม่ต้องการให้เรื่องของก้อยเนี่ยมาผัวพันถึงตัวเธอ
เนี่ยทนายของแอมบอกกับผมว่า เนี่ยคือสิ่งที่แอมพูดความจริง
นี่คือเรื่องจริง และจะเอาตรงนี้ ไปสู้ในชั้นศาลด้วย

ให้สัมภาษณ์ว่าพี่ไม่ได้ดูพี่ดูตลอดนะ
แล้วมีอะไรแล้วเราก็แบบว่าไม่อยากจะมันมีปูมหลังอยู่แล้วอะ

มารู้ตอนประมาณสามโมงกว่าค่ะ
สามโมงสี่โมงพี่สาวเขาโทรมาบอกแต่ที่เราไม่บอกอะเพราะว่าเหมือนเราโกหกไปตั้งแต่แรก
แล้วเรากลัวว่าแล้วเราไม่ได้ช่วยเขานึกออกป่ะ
คือเจตนาเราไม่ได้อยากทิ้งน้องหรอกแต่เราก็คิดว่าเออมันเคยเป็นลมอยู่แล้ว
แล้วมันมีโรคภาวะโรคซึมเศร้าโรคอะไรอยู่แล้วมันคงอาจจะไม่ได้กินยาหรืออะไร
แล้วเราก็รีบด้วยแล้วเราบอกตั้งแต่แรกแล้วว่าพี่รีบนะพี่รีบมาก

ถามว่าประเด็นที่เขาไปลงว่าเราจะฆ่าชิงทรัพย์ ตัดไปได้เลยค่ะ
เพราะว่าเรากับเขาไม่ได้มีเรื่องบาดหมางกันเลย
เรื่องเกี่ยวกับเรื่องเงินทองกันมาก่อนเลยเรามีการช่วยเหลือ
แต่ที่เราไม่บอกอะเพราะว่าเวลาคุยกับพี่พี่ก็บอกห้ามบอกน้องอะไร
อันนี้อันนี้คือเราขอข้ามนะคะ
นึกออกไหมเขาโกหกตั้งแต่แรกมาแล้ว
นี่มันมีประเด็นเพิ่มเติมอีกนะหลังจากที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจโกดังสารสายนายใช่ไหม
แล้วบอกอ้าวนอกจากการสั่งซื้อของแอมแล้วเนี่ยเจอบุคคลอีกเยอะแยะเลย
หนึ่งในนั้นคือนางเอกร้อยล้านโอ้โห

คนก็นั่งหาเลยคือนางเอกร้อยล้านร้อยล้านเนี่ยไม่ได้มีเยอะ
เขาไปนั่งไล่กันเลยว่าจะเป็นใคร ซึ่งบิ๊กโจ๊กก็บอกว่าเจอจริงๆรู้ตัวแล้ว
ออกหมายเรียกเข้าให้ปากคำแล้วในฐานะพยานสัปดาห์หน้า
ก็จะถามเรื่องวัตถุประสงค์ในการสั่งซื้อแหละ
เบื้องต้นเนี่ยมีการประสานผ่านผู้จัดการของดาราสาว

เรารู้แล้วว่าดารานางเอกร้อยล้านที่ว่าเนี่ยคือคุณไอซ์ปรีชยา
และเราได้คุยกับคุณแม่คุณไอด้วยคุณแม่บอกด้วยว่าซื้อไปทำไม

บอกว่ายินยอมให้คบกับวิทูลก็เดี๋ยวมาจะรู้เองนะไม่เป็นไรเดี๋ยวมาจะรู้นะใจเย็นผู้หญิงดีกว่าหญิง
คือก่อนหน้านี้พอบิ๊กโจ๊กออกมาพูดแค่นี้ว่า
นางเอกร้อยล้านอย่างที่บอกว่ามันมีอยู่ไม่กี่คนนะคะ
เขาก็ไปไล่หากันแล้วเขาก็มองว่าเอ๊ะคือด้วยความที่มันเป็นสารอันตรายเนี่ย

ร้อยล้านที่เขามีอาการป่วยมีภาวะเป็นโรคซึมเศร้าอะไรหรือเปล่า
ตอนแรกคนก็เลยเอาจริงชาวเน็ตอะเนาะก็เดากันไปต่างนานาว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้
มีหวยไปตกที่คุณซายอินทิราเจริญปุระเพราะว่าตอนแรกเขาใบ้มาว่าออ่างไง อืม
คุณซายก็ต้องรีบออกมาชี้แจงเลยว่าเดี๋ยวนะคะใจเย็นค่ะไม่ใช่คุณซายนะคะ
ชื่อจริงชื่ออินทิรา ใช่ออ่างไงเขาบอกว่านางเอกร้อยล้านออ่าง
อ่างร้อยล้านร้อยล้าน เออคุณซายก็ออกมาชี้แจงโพสต์เลยบอกว่าชีวิตนี้สั่งแต่ทรายแมวกับเครื่องสำอางนะคะ

ไม่ใช่ก็ไม่ต้องร้อนตัวสิค่ะคือจริงไม่ได้ร้อนตัวด้วยค่ะ
แต่ว่าในข่าวมันเริ่มมีการละเล่นใบ้คำวนมาเรื่อยจนแบบบางคนก็พูดชื่อเราออกมาเลย
แบบเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้ไม่อันนี้ไม่ตลก

แล้วมันก็ยังอยู่ในขั้นสืบสวนขยายผลอะไรใด

ว่าเขาก็คงจะต้องทำอะไรของเขาไปต่อ

คือแบบเอ้ยอะไรก่อนหยุดก่อนไม่ใช่แล้วค่ะ
คือที่ป่วยอะที่เป็นแบบปัญหาเรื่องสุขภาพอะ
ก็คือพบแพทย์พบแพทย์จริงจิตแพทย์จริง
แล้วก็เราก็หยุดยามาหลายปีมากแล้วด้วยค่ะ
เราก็รักษาตามปกติว่าไม่ได้มีแนวโน้มที่จะทำร้ายตัวเอง หรือทำร้ายใครก็ตาม

คุณซายออกมาชี้แจงแบบนี้ว่าไม่ใช่เธอ
เขาก็ไล่ตัวต่อไปแล้วออ่างมีใครอีกล่ะ
คนก็เลยมีคนใบ้ว่าน้ำแข็งหรือเปล่า
เพราะว่าเธอก็เป็นนางเอกภาพยนตร์ร้อยล้านถึงสองเรื่องด้วยกัน
ส่วนคุณใหม่รัชดา

แล้วก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอาการป่วยอะไรยังไงหรือเปล่า
ทีนี้บรรดาแฟนคลับของนักแสดงสาวร้อยล้านเขาก็เลยบอกว่า
ให้ตำรวจออกมาเปิดเผยรายชื่อเลยได้ไหม

มันจะได้ไม่ต้องมีการเดาชื่อไปต่างนานา
เพราะมันก็จะกลายเป็นการพาดพิงคนนั้นคนนี้ไปเยอะ
เอาจริงถ้าเราไปเสิร์ชดูนางเอกร้อยล้านออ่าง

สั่งซื้อผ่านทางออนไลน์ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี่เองพี่อุ๋ย

ก็คือสิบสี่เมษาที่คุณก้อยเสียชีวิต

ถูกต้องสั่งซื้อทางออนไลน์ ยี่สิบห้า เมษายน หนึ่ง ขวด ราคาขวดละ สามพัน บาท
สั่งยี่สิบห้าของมายี่สิบเจ็ดเราก็ถามว่าคุณแม่สายนายซื้อไปทำอะไรเหรอคะ
แม่บอกว่าแม่จะเอาไปไล่งูคืองูเห่ามันบุกเข้าบ้าน
เพราะกำแพงบ้านซุดจนเป็นโพรงมีงูมีสัตว์มีพิษไปอาศัย
กัดหมากัดแมวตายก็เลยจะเอาสายนายมาไล่
แล้วตัวเงินตัวทองก็มาตัวเบลอเลยเห็นไหมคะครับเนี่ย
ตัวเงินตัวทองเอยตะขับเอยแมงป่องสัตว์มีพิษอะไรอย่างนี้
ก็มีคนให้ข้อมูลว่าใช้สายนายได้ก็เลยสั่งไป
แต่หลังจากที่พอเห็นกระแสข่าวเนี่ยแม่บอกไอซ์ไม่กล้าแกะเลยอะ
แล้วก็ให้แม่เอาสายนายขวดนี้ไปให้กับตำรวจสอนอบางเขนลงบันทึกประจำวันไว้เลย
แล้วก็อธิบายเหตุผลที่สั่งซื้อเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจไว้แล้ว
แม่ก็ย้ำนะคะว่าลูกแม่ไม่ได้จะเอาไปใช้ผิดวิธีหรืออะไรเลย
คือเอาไปใช้เนี่ยดูดูงูเข้าบ้านเนี่ยพี่อุ๋ย
เห็นไหมเมื่อกี้อยู่ในบ้านอยู่กองผ้าเลยอะ
ซึ่งทีนี้คุณแม่บอกเลยนะคะว่า ใครที่เอารูปของไอซ์ไปเผยแพร่ในทางที่บิดเบือนที่เสื่อมเสียฟ้องนะคะ เราใช้อะไรมันก็ไม่ได้ผลน้องก็เลยสั่งซื้อตัวนี้มาซึ่งไม่รู้ไม่รู้ด้วยว่ามันจะสั่งซื้อได้
เราก็ไม่ได้คือถ้าเราไม่มีเจตนาที่ไม่คือเราไปโยงใยหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราจะมาซื้อในเวลาที่มันมีกระแสเรื่องนี้ทำไมอะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือ เราเรายังไม่ได้ใช้เลยนะคะคือ สั่งซื้อมานี่ขวดเดียวเราเอาหลักฐานไปให้ตำรวจดูว่าครับ อืม
ตำรวจถ่ายรูปทุกอย่างไว้หมดเก็บหลักฐานไว้หมดว่าเนี่ยมันยังไม่ได้เปิดใช้มันซีนอยู่
เราสั่งซื้อจากที่ไหนเวลาไหนส่งมาเมื่อไหร่กี่โมงอะไรอย่างเงี้ย ครับ
แล้ว เอ่อตำรวจก็บอกว่าไอ้ตัวเงินตัวทองไปฆ่าเขาไม่ได้นะเขาเป็นเหมือนมันสัตว์สงวนหรืออะไรเนี่ยครับ
เราก็เลยบอกอ๋อเหรอเราไม่รู้ ซื้อวันที่ยี่สิบห้าค่ะของส่งมาวันที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ไหมครับ ยี่ยี่สิบห้า

ครับ คุณแม่ คลองส่ง ยี่สิบ เจ็ดครับผม ใช่ ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ

พอมันมีข่าวมากระทบอย่างเงี้ยมันทำให้น้องเสีย
เสียในเรื่องของชื่อเสียงหรืออะไรอย่างเงี้ยแม่ก็ไม่อยาก
ถ้าสมมุติว่านักข่าวไม่ได้รู้ข้อเท็จจริงหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
แล้วไปทำข่าวไปเขียนข่าวในทางที่ทำให้น้องเสื่อมเสียหรืออะไรก็แล้วแต่
แม่อาจจะฟ้องนะคะไม่ได้ผลน้องก็เลยสั่งซื้อ นี่
คุณแม่ยืนยันนะคะว่าไอซ์ไม่ได้รู้และไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้สารเสพ
พอดีตอนนี้ ไอซ์ติดโควิดอยู่อะค่ะ

ซึ่งไอซ์ติดโควิดครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้ว

เลยบอกว่าขอให้ลูกสาวรักษาอาการป่วยให้หายก่อน

เจตนาของการซื้อไซยานายมาคือ
ตั้งใจเอามาไล่และกำจัดสัตว์มีพิษไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝง
คือไอ้สารสายนายเนี่ยมันใช้ในการเคลือบเงาเคลือบสีเหล็กเป็นส่วนประกอบในยาฆ่าแมลงได้

แต่มันโดนร่างกายอะไรพวกนี้โดยตรงไม่ได้นะฮะ

คุณแม่เลยบอกโอ้โหงูเห่ามันเข้าเยอะแล้วก็หลังบ้าน ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้ ยังไม่ได้ใช้ไม่ได้แกะซีลคุณแม่บอกนะ แล้วก็ลงบันทึกประจำวันที่สอนอบางเขตแล้ว ท่านผู้ชมครับหลักฐานที่เจ้า
ตรวจค้นที่บ้านพี่สาวของแอมที่ราชบุรีอำเภอ
บางแพรเนี่ยนะฮะเมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนเนี่ยวันนี้มีผลออกมาแล้วนะครับ เจอสารไซยาไนด์ ในตัวยาแคปซูล
และอุปกรณ์การแพทย์เกือบทั้งหมด โอ้โห ชุดพิสูจน์หลักฐานก็ส่งไปให้อาจารย์ออสตรวจสอบ
เจอเกือบทั้งหมดเลยเหรอคะ ใช่ฮะวันนี้เจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
ก็เลยไปตรวจสอบที่บ้านหลังนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับสพยางแพรนะฮะท่านผู้ชมครับที่ไปตรวจสอบนะฮะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานนะฮะตำรวจภูธรรัชบุรีด้วยนะครับบ้านพี่สาวของแอมนะครับ
สพบังแพรนะฮะที่ที่ไปตรวจสอบนะครับ
หลังจากที่อาจารย์ออสนะฮะรองศาสตราอาจารย์ดรวีรชัยพุทธวงศ์
อาจารย์ประจำภาควิชาเคมีคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ของมเกษตรเนี่ย
ตรวจพบสารสายนายในแคปซูลที่มีการตรวจยึดจากบ้านหลังนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
เมื่อ ยี่สิบเจ็ด เมษายนพี่สาวของแอมและเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานได้ชี้จุด
บริเวณที่เก็บตัวอย่างยาแคปซูลที่มีการตรวจยึดไปก่อนหน้านี้
ใช้เวลาชี้จุดอยู่ยี่สิบนาทีนะฮะ
แล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเชิญตัวพี่สาวแอมสองคนนะครับ
ไปสอบสวนถึงที่มาของยาพวกนี้ด้วยนะครับ
สำหรับผลการตรวจวัตถุพยานที่เก็บไปจากบ้านพี่สาวแอมในครั้งแรก ยี่สิบเจ็ด เมษายนนะครับ
เจอสารสายนายมากกว่าสิบรายการนะฮะ
มีทั้งผ้าก๊อสที่บรรจุพันธุ์แคปซูลสียาต่าง
มีสิ่งของภายในกระปุกที่เป็นพวกซองบรรจุยายาขาวม่วงถุง
มีถุง ที่เป็นยาสีเหลืองสีเขียวยาสีม่วงอะไรพวกนี้นี่เห็นไหมฮะ
แล้วก็มีซองบรรจุยานะฮะ
ซองบรรจุยานะครับ
เป็นยาป้องกันเชื้อลงปอดล้างพิษปอดล้างพิษตับอะไรเนี่ย
นี่คือที่พูดมานี่คือเจอสายนายปนเปื้อนหมดเลยเหรอคะพี่อุ๋ย

ที่สำคัญคือสายนายเนี่ยมีผสมในผงลูกใต้ผงขมิ้นชันผงฟ้าทลายโจรผงหัวราด ผงบรเพชร
คือความจริงพวกนี้มันคือสมุนไพรใช่ไหม

ตามรายงานเนี่ยบอกพี่สาวแอมคนนึงเนี่ย เป็นพยาบาลแล้วก็ออกมาแล้วก็ไปเรียนพวกแพทย์แผนไทย
ใช่แล้วก็มีการเหมือนกับว่าไปช่วยเหลือใช้ในการรักษาเดี๋ยวนะขอดูภาพเมื่อกี้นิดนึงได้ไหมคะที่เป็นซองยา อืม
เขียนว่ารักษาอะไรนะลงตับป้องกันเชื้อลงปอดล้างพิษปอดล้างตับ
คือหมายถึงว่าไปเจอซองยาอันนี้ที่เขียนรายละเอียดแบบนี้ที่ปนเปื้อนสายนายเหรอคะ
ก็เอาเป็นว่าในตัวของฟ้าทลายโจรผงลูกใต้ขมิ้นชันผงหัวราดบรเพชรอะไรพวกนี้สมุนไพรต่างเหล่านี้

แล้วโอ้โหการที่มีสายนายผสมอยู่ในยารักษาโรคมันคืออะไรอะ
ซึ่งความจริงแล้วมันไม่ไม่ควรจะมีหรือเปล่าใช่ไหมฮะ ท่านผู้ชมครับ อืม
การเก็บหลักฐานบ้านพี่สาวของแอมพบสายนายจริงโดยเฉพาะที่แคปซูลสีฟ้าสด
ที่มีสายนายปริมาณมากอาจารย์ออสบอกว่าการตรวจสารเคมีโดยเฉพาะคดีของแอม
ประเภทยาแคปซูลเนี่ยฮะตรวจครั้งแรกเนี่ยอาจไม่พบหรือล่า
ทุกเม็ดอย่างเช่นแคปซูลสิบเม็ดจะเจอมีสารสายนาย
อยู่หนึ่งเม็ดเพราะฉะนั้นต้องตรวจทีละเม็ดทีละเม็ด
ถือว่าเป็นงานละเอียดนะฮะแต่ก็ต้องทำให้เร็วที่สุดด้วย
เพื่อสนับสนุนการทำงานของตำรวจอย่างเต็มที่
สีฟ้าแป๋นๆเลยสีสดๆสีสดๆเนี่ยเป็นอะไรที่ น่าสังเกต ตัว
นี้ก็เจอปริมาณหนึ่ง ก็รอยืนยันผลอยู่นะครับแล้วก็เดี๋ยว
จะแจ้งทางบางแพรอีกรอบหนึ่งเขาใส่ในแคปซูลเนี่ยเช่นมันมี
สิบเม็ดเนี่ยมันบางทีไม่เจอทั้งสิบนะเช่นตอนแรกเราตรวจ
ไม่เจอ นะฮะเราก็ต้องไล่ตรวจทุกเม็ด นะครับ ใช่ฮะแล้ว
ก็บางเม็ดเนี่ยเจอ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เล่นการนับเม็ดเลย
เช่นพยานวัตถุมาเป็น กไก่อย่างเงี้ยก็จะเป็นกหนึ่ง
กสองกสามกสี่ถึงกสิบแล้วเจอกหกอย่างเงี้ยเราก็ต้อง
ระบุแล้วเจอเท่าไหร่ซึ่งเป็นงานละเอียดแล้วก็ทำงานยาก
ท่านผู้ชมครับถ้าจะสังเกตดูเนี่ยวัตถุหลักฐานที่พบ
ส่วนใหญ่แอมมักบรรจุในแคปซูลนะฮะแล้วมีหลากสีด้วย
ขับพาคุณก้อยไปปล่อยปลา นะมีแคปซูลยาสมุนไพร เจอ ค่ะ
ในรถเนี่ยแบ่งเป็นสีได้ห้าสีนะฮะ อ่าเห็นไหมฮะ ค่ะ น้ำ
ตาลเขียวชมพูขาวเขียวเหลืองเขียว นี่แล้วแต่ละสี จะมี
สายนายบรรจุอยู่เนี่ยในปริมาณไม่เท่ากัน คือยังไงอะแบ่ง
ไว้เพื่อแยกใช้เหรอ อาจจะเอาไปใช้แตกต่างกันหรือเปล่า อ่าคล้าย เออ
กับแบ่งสีเอาไว้ตามสูตรตามแคปซูลแต่ละอัน ว่าเอออันไหน
จะใช้แบบไหนอะไรยังไงนะครับ แต่ก็อย่างที่อาจารย์ออส
บอกนะฮะมันก็ไม่ได้มีสายนายทุกเม็ดค่ะบางทีมันก็สิบเม็ดเจอ
สักเม็ดนึงมันปนปนกันอยู่ ส่วนซองชาถูกผสมสายนายสำหรับ
พร้อมใช้แต่ละซองมีปริมาณถึงสิบห้ามิลลิกรัม ซึ่งซึ่งถือว่าสูง
มากนะฮะถ้าใครดื่มเข้าไปเนี่ยเอาชาเนี่ยไปชงน้ำดื่ม
เนี่ยค่ะตายได้ภายในหกถึงสิบนาทีอาจารย์ออสบอกโอ้โห ซองชานี่นะฮะ
อาจารย์ออสบอกว่าตอนนี้ตรวจหาสารเคมีวัตถุที่ตำรวจส่ง
มาให้เสร็จเกือบหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ เหลืออีกกรณีหนึ่งที่ตำรวจ
ส่งมาคือของเคสของเจ๊น้อยผักค่ะอ่าอันนี้เป็นหนึ่งในวง
แชร์ตำรวจเพิ่งส่งมาตรวจล่าสุดนะครับซึ่งเบื้องต้น
สรุปได้ว่าตอนนี้ผลที่ออกมาชัวร์แล้วนะครับว่าเจอสาร
สายนายที่ไหนบ้างถ้าเอาตามหลักฐานพยานวัตถุพยานแวด
แคปซูลกับซองชาที่มีสายนายในรถซีวิกสีดำของ
รองออฟนะฮะที่แอมก็สลับใช้กับรองออฟด้วย อันนี้จาก
การตรวจเนี่ยนะฮะในรถเนี่ยพบ สารสายนายอยู่นะฮะหลายจุด
ในรถนะครับ ในตัวรถนะครับด้านในด้วยนะฮะบ้านของพี่
สาวแอมที่บางแพรราชบุรีนะฮะมีในแคปซูลสีฟ้านะ
ครับ แล้วก็ยาสมุนไพรใช่ไหมเมื่อกี้นี้ นะฮะส่วนบ้านครูออสนะฮะ
ค่ะ ครูออสท่านก็เสียชีวิตเป็นหนึ่งในวงแชร์เหมือนกันนะ
ก็ไปเจอในตู้เย็นที่มีขวดน้ำดื่มนะครับซึ่งญาติยัง
ไม่ได้แตะต้องหลังจากที่ครูออสเสียชีวิตไปแล้วก็จาก พื้น
ที่ที่ครูออสท่านเสียชีวิตแล้วท่านก็อาเจียนมีน้ำลายฟูมปาก
เอาไว้ การตรวจเจอสารสายนายในครั้งนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
ทางตรงนี้เนี่ยก็ต้อง ชื่นชมไปทางพันตำรวจเอกสมมาตรจันทรัตน์
ภูมิกับการสพบางแพรนะฮะซึ่งอาจารย์ออสบอกว่า
ตรงนี้เนี่ยภูมิกับการสพบังแพร ได้สังเกตเห็นแล้วก็ให้เก็บหลักฐานไปตรวจให้หมด
ทั้งแคปซูลผงขมิ้นซองยาต่างสุดท้ายก็เจอสารสายนายในหลักฐานเหล่านี้จริงนะฮะ
ทีนี้มันมีประเด็นอีกนะคะว่านอกจากที่พอแด้อดีตสามีแอมใช่ไหมคะ
เสียชีวิตแอมปาร์ตี้วันเกิดตัวเอง
ไม่ได้ไปส่งศพสามีกลับไปที่บ้านเกิดไม่ไปงานศพแน่เลย
โผล่ไปอีกทีวันเผาไปบอกครอบครัวว่าเนี่ยเป็นเมียนะแล้วมีลูกในท้อง
แม่เขาก็ให้ทรัพย์สินมาเขาบอกว่านอกจากทรัพย์สินที่แอมได้จากครอบครัวแด้เนี่ย
มันมีสร้อยพระเลี่ยมทองของแด้ที่แด้เหมือนเขาใส่ติดตัวตลอดนะคะ
แล้วก็พวกสร้อยข้อมือกับแหวนทองคำอีกนะที่มันหายไปจากศพ
หายไปตั้งแต่ก่อนที่ร่างแด้จะมาถึงราชบุรี
เราไปคุยกับกู้ภัยเพราะกู้ภัยต้องเป็นคนที่เห็นศพตั้งแต่แรกเนาะ
ว่าเอ๊ะศพที่ศพเนี่ยมีอะไรติดตัวมียังไงแบบไหนอยู่บ้างอ่า
นี่นะคะคุณจิรายุทธ์บุญชูไปคุยกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลนิธิส่งเสริมธรรมแห่งอุดรธานีเขาบอกว่า
วันที่แด้เสียชีวิตเนี่ยศพถูกส่งไปที่โรงพยาบาลอุดรธานี
ตอนแรกหมอจะผ่าแล้วนะคะแต่แอมที่เป็นภรรยาไม่ยอมให้ผ่า
แต่ที่กู้ภัยเขาแอบเวอไปนิดนึงคืออะไรรู้ไหม ทำไมฮะ
ไปยื่นใส่หน้าแด้ค่ะคือจะสแกนม่านตา
ตอนนั้นแด้ตายตายแล้วศพนั่นเป็นศพแล้วคือเอามือถือของแด้ไปจ่อไว้ที่หน้าศพแด้
เพื่อจะให้มันปลดล็อกอ่ากู้ภัยเขาก็เวอแล้วเขาก็บอกว่า
พี่เขาตายมาหลายชั่วโมงแล้วม่านตามันไม่เปิดสแกนไม่ได้หรอก
คือตอนนั้นเขาก็คิดว่าแอมคงจะสแกนปลดล็อกเพื่อแจ้งญาติละมั้ง
ทำครับทำแต่ไม่สามารถเปิดได้เพราะว่าคนที่เสียชีวิตแล้ว
ม่านตามันจะขยายครับครับเพราะว่า
ไม่สามารถสแกนได้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันว่าสแกนไปทำไมอาจจะแจ้งญาติจริงก็ได้มั้ง
เรื่องทองเราก็ถามว่าพี่แล้วตอนที่พี่แบบเข้าไปรับเอาเอาวินาทีแรกเลยเนอะ
ที่พี่เห็นเขาเสียชีวิตอยู่ในห้องน้ำเนี่ยในบ้านเนี่ยพี่เห็นทรัพย์สิน
เห็นอะไรเขาแต่งตัวยังไงแบบไหนเหรอเขาบอกว่าตอนที่เขาเป็นศพเนี่ย
สภาพศพนายแด้สวมกางเกงในสีฟ้าตัวเดียวไม่มีอย่างอื่นเลย
ไม่มีทรัพย์สินติดตัวด้วยสอยพระสอยขอมือทองคำอะไรไม่มีเลย
ส่วนแอมนั่งร้องไห้อยู่หน้าห้องพร้อมกับเพื่อนผู้หญิงอีกสองคน
ซึ่งแอมสวมสร้อยพระที่คอและในมือกำสร้อยทองเอาไว้
ทีนี้เราก็เลยลองย้อนไปดูภาพถ่ายของแด้เช้าวันที่สิบสองมีนาคม
ก่อนที่เขาจะกลับมาตายที่บ้านครับวันนั้นเนี่ยแด้หมดสติที่ห้องน้ำปั๊มน้ำมันก่อนจำได้ใช่ไหมคะ
ที่เขาแวะเข้าปั๊มแล้วก็หมดสติไปจนกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือ
แล้วเขาก็อาการดีขึ้นจนกลับบ้านได้อะตอนนั้นเนี่ยไปดูรูปตอนที่เอาแด้ขึ้นเปรย์บอร์ด
เพื่อจะนำตัวส่งโรงพยาบาลนะคะตอนนั้นแด้ยังใส่สร้อยพระอยู่นะคะ
มีสร้อยพระแล้วก็มีสร้อยข้อมือทองคำอยู่ แล้วพอเราย้อนไปดูภาพถ่ายของแด้ที่ยืนถ่ายรูปเซลฟี่
หน้ากระจกในห้องน้ำจะเห็นชัดเลยว่าแด้สวมสร้อยนี่นี่ดูเห็นไหมค
ซูมให้ดูนะเห็นไหมที่คอเนี่ยเป็นสร้อย มีพระเลี่ยมทองทรงกลม
ที่ข้อมือก็มีสร้อยทองมีแหวนด้วย และถ้าสังเกตให้ดีสร้อยเนี่ย
มีสองเส้นสร้อยสีดำพระเลี่ยมทองทรงกลมหนึ่งเส้น
แล้วก็มีข้างในอีกอันหนึ่งทองคำเลยเป็นสร้อยคอทองคำ
อยู่ในเสื้ออีกเส้นหนึ่ง ไปดูรูปอีกใบหนึ่งที่แด้ถอดเสื้อยืนถ่ายกับเพื่อน
รูปนี้ได้ก็สวมสร้อยคอทองคำหนึ่งเส้นห้อยพระเลี่ยมทองทรงไข่
แต่ไม่มีสร้อยทรงกลมเลยคิดว่าแด้เองก็น่าจะมีสร้อยพระสองเส้น
แล้วก็ยังมีแหวนแล้วก็มีสร้อยข้อมือทองคำ
ทีนี้ถ้าไปเปรียบเทียบกับภาพถ่ายของแอมที่พลเมืองดีถ่ายเอาไว้ในวันที่แอมมาดูศพแด้
สิบสองมีนาคมพี่อุ๋ยว่าอันเดียวกันไหมคะ
สร้อยที่แอมใส่ กับสร้อยที่แด้ใส่ สร้อยพระสีดำเลี่ยมพระทรงกลม
เหมือนกันเลยเลยคิดว่าน่าจะเป็นเส้นเดียวกันกับที่แด้ใส่นั่นแหละ
เลยคิดว่าเอ๊ะอันนี้คือแอมขโมยทรัพย์สินแด้ไปหรือเปล่า
ขโมยไปตอนไหนเอาไปขายหรือเอาไปเก็บหรือยังไง
เพราะกู้ภัยก็บอกว่าแอมนั่งร้องไห้แต่ว่าใส่สร้อยพระเลี่ยมทองแล้วในมือกำสร้อย
สร้อยทองคำอีกอันหนึ่งทีนี้ถ้าประเด็นเรื่องของทองเนี่ย
พลตำรวจตรีพิษณุอุณหเสรีผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเขาบอกว่า
จากการสืบสวนของตำรวจมีหลักฐานว่าหลังจากแด้เสียชีวิตไปหนึ่งวัน
แด้เสียชีวิตสิบสองมีนาคมใช่ไหมคะวันที่สิบสามมีนาคมเนี่ย
เอาเลสข้อมือน้ำหนัก สี่สิบห้าจุดห้า กรัมไปขายฝากกับร้านทองแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีได้เงินไป แปดหมื่นห้าพันแปดร้อย บาท
แล้วก็กลับไปราชบุรีเพื่อไปร่วมงานศพนายแด้ จากนั้นก็มีพยานหลักฐานที่เชื่อได้ว่า
สิบแปดมีนาคมแอมกับรองออฟเดินทางมาจากจังหวัดราชบุรี
ด้วยการใช้รถทัวร์เอาสร้อยคอทองคำพร้อมกับพระเครื่อง
น้ำหนัก สี่สิบห้าจุดสาม กรัมไปขายที่ร้านทองที่เดิมเลย
ได้เงินไปเจ็ดหมื่นเก้าพันบาท ซึ่งทั้งสองครั้ง
มีหลักฐานเป็นบัตรประชาชนยืนยันว่าแอมเป็นคนเอาทองมาขายด้วยตัวเอง
สองใบนี้เลยนะคะนี่ใบเสร็จนะ พอทั้งคู่เอาทองรูปภัณฑ์ไปขายแล้วเนี่ย
ถัดมาคือสิบแปดมีนาคม แอมกับรองออฟ
ไปพักที่หอพักแห่งหนึ่งในตำบลสามพร้าวอำเภอเมือง
เพื่อไปเอารถยนต์เชฟโรเล็ตซึ่งเป็นรถของแด้ที่ซื้อมาจากเว็บเถื่อน
และแอมเอามาจอดทิ้งไว้หลังจากแด้เสียชีวิต ไปเอารถที่นั่นเสร็จ
ก็พากันไปนอนพักที่หอพักในอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เราไปไล่ดูกล้องวงจรปิดที่หอพักนะคะ
มีภาพด้วยนะคะเป็นภาพที่ทั้งคู่ก็คือแอมกับรองออฟนี่ค่ะ
ออกจากหอพักสิบเก้ามีนาคมตอนหกโมงเช้าเพื่อที่จะเดินทางต่อ
รถคันนั้นก็คือเชฟโรเล็ตของแด้ที่ซื้อมาจากเว็บเถื่อน

กับรองออฟนะมาด้วยกัน
มีวงจรปิดของตำรวจทางหลวงอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดอุดรธานีจับภาพได้
ซึ่งหลักฐานเหล่านี้เนี่ย คือหลักฐานที่ยืนยันชัดเจนจนตำรวจสามารถออก

คุณแอมเนี่ยได้นำทองเนี่ยมาขายในร้านทองในวันที่สิบสามจริง
พยานหลักฐานชิ้นนี้เราเราตรวจสอบพบฝ่ายสืบสวนตรวจสอบพบ
แล้วเราก็เชิญร้านรับซื้อทองเนี่ยมาให้ปากคำ

มีคนใกล้ชิดแอมก็คือณวันนี้ก็คือวิทูลนะครับ
ได้มาที่อุดรธานีอีกครั้งหนึ่งในวันที่สิบแปด นะครับ
เรามีพยานหลักฐานที่ชัดเจนว่าได้ได้ขึ้นมา กับแอมนะครับแล้วก็
แล้วก็ได้มีการนำรถเชฟโรเลตสีขาวคันนี้นะครับ
ที่เราสันนิษฐานว่าเป็นของแด้ตั้งแต่แรกเนี่ย
เอาลงกรุงเทพนะครับเอาลงกรุงเทพ
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปหาคุณยายวันเพ็ญ
บาทแล้วก็แหวนครึ่งสลึงเท่านั้นครอบครัวก็เลย
ทรัพย์สินของแด้ให้แอมไปเป็นค่าเลี้ยงดูหลาน
แต่ตอนนั้นยายก็ติดใจนะคือยายอยากได้พระเครื่อง
พระสมเด็จคืนเพราะเป็นของขวัญที่พ่อบุญธรรม

ตอนนี้พอรู้ข่าวแอมเนี่ยยายบอกยายอยากได้ทองคืนทั้งหมดเลย
ยายจะเอาไปทำบุญให้กับแด้ ส่วนประเด็นไอ้เรื่องที่กู้ภัยบอกว่า
พยายามสแกนม่านตาแด้ปลดล็อกโทรศัพท์ของแด้หลังจากที่แด้ตายแล้วเนี่ย
ครับยายก็ไม่รู้อะว่าแอมจะทำไปทำไม
คือเอาจริงที่ผ่านมาแด้ก็ไม่เคยมาปรึกษาอะไรให้ยายฟังนะไม่ว่าจะเรื่องความรักหรือว่าเรื่องธุรกิจอะไร
ส่วนประเด็นเรื่องอดีตสามีพี่น้องแอมผัวพันอะไรไหมเอาเอาจริงนะถามยายยายไม่อยากยุ่ง
ครับเรื่องของเขาก็ให้ตำรวจจัดการไปละกัน ยายอยากบอกแอมแค่อย่างเดียวแหละ
ว่ายังไงฮะ สารภาพเถอะ ถ้าทำจริง แน่นอน ครั้งแรกนะเราไม่อยากได้พูดเรื่องจริงว่ามีหลาน
มีเหรนอยู่ในนั้นเราก็อยากให้เขา แต่ณตอนนี้
อยากได้คืนที่ได้คืนคือว่าจะเอามาทำบุญให้กับคนตายดีฝ่า
ฉันอยากรู้ว่าเด็กคนเนี้ย มันมีเลือดเนื้อเชื้อไขของแด้หรือเปล่า นะ

จำคำยายไว้นะยายพูดนะ แต่ถ้าตรวจแล้วมีฉันก็ไม่เอานะ
ฉันรับแม่เขาไม่ได้ คือยายพูดตรง พูดชัด พูดแรงเลยแหละ
เราไปถามเพื่อนสนิทแด้นะคะคุณบอมอภิวัตได้คุยกับเพื่อนสนิทแด้
เขาก็บอกว่าคือแด้เนี่ยชอบใส่สร้อยพระติดตัวตลอดเวลา
แล้วก็มีสร้อยพระหลายเส้นทั้งที่เป็นแบบเส้นเชือกธรรมดาหรือว่าสร้อยคอทองคำ
แต่จะห้อยด้วยพระเลี่ยมทองสร้อยที่คอที่ปรากฏในภาพข่าวอะ
เป็นเส้นเดียวกันกับที่แอมใส่แน่นอน คือจริงจริงแล้วเนี่ย
ร้อยเส้นนั้นเป็นของแอมค่ะแต่ว่าแอมเอาสร้อยเส้นเนี้ย
ไปให้แด้ใส่เฉยเฉยส่วนสร้อยเส้นที่ปรากฏในภาพข่าว
อย่างที่บอกว่าเส้นนี้ที่ว่าเหมือนกันอันนั้นคือของแอมและแอมเอามาให้แด้ใส่
ถามตัวเพื่อนเพื่อนบอกไม่ได้ติดใจสงสัยอะไรนะเพราะว่ามันเป็นสร้อยของแอมแต่แรกอยู่แล้ว
และทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันถ้าแอมจะเอาสร้อยเส้นนั้นหรือพระองค์นั้นไปจำนำมันก็เรื่องของแอม
แต่ถ้าสร้อยเส้นอื่นของแด้มันหายไปด้วยเนี่ยอันนี้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่เขาพิสูจน์
แล้วก็ดำเนินการต่อเหมือนกัน ปกติไม่สงสัย อืม
ว่ามันก็เป็นของเขาอยู่แล้วถูกไหม ใ ช่ แล้วเขาอยู่ด้วยกันด้วย
ผมว่ามันมันก็ปกติของคนที่ไม่ไม่มีเงินแล้ว
ต้องเอาไปจำนำ เป็นเรื่องปกติ
ปกติไม่สงสัย มี สร้อยข้อ มือ กับ มี มีมี มีมี ท่านผู้ชมครับ เราได้ ข้อมูลเกี่ยวกับ รองออฟ เพิ่ม เติม มานะฮะ
เพราะว่ารองออฟเนี่ยให้การกับบิ๊กโจ๊ก
ว่าตัวเองติดหนี้พนันสี่ล้านบาทนะฮะ เอ้าสรุปไม่ใช่แอมติดหนี้เหรอ
เป็นรองออฟเหรอหรือติดทั้งคู่ รองออฟบอกตัวเองเนี่ย
หนี้พนันสี่ล้านบาท ติดตั้งแต่คบหากับแอม
จากนั้นแอมก็เป็นคนหาเงินมาช่วยใช้หนี้ให้
จนหมดหนี้ แต่รองออฟไม่ได้บอกว่าแอมไปเอาเงินมาจากไหน สี่ล้าน
เพื่อเอามาใช้หนี้พนันให้ อ้าว หรือมันจะมีอย่างอื่นเพิ่มเติมด้วย
พบว่าเมื่อสิบห้ามีนาคมหกห้านะฮะ
ออฟเคยโพสต์เอาไว้ในกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนเหรียญ
L O A อันนี้เป็นชื่อเหรียญนะฮะ แล้วรองออฟก็ถามในกลุ่ม ค่ะ
ว่าระหว่าง รอเกมเปิดเนี่ยมีที่ไหนสามารถนำเหรียญ แอล โอ เอ
นี่หรือจับคู่เหรียญอื่น คืออะไรไปสเต็กได้บ้าง ไปสเต็กได้บ้าง
คือจริงก็น่าจะเป็นการเหมือนแบบลงทุนในเรื่องของคลิปโต
ในเหรียญบิตคอยน์อะไรพวกนี้ค่ะ อ่า อ๋อนี่นะอ่า ในคอมเมนต์เนี่ย
รองออฟนะฮะในคอมเมนต์ของรองออฟนะครับ มีการพิมพ์ข้อความเพิ่มเติม
นี่ฮะรองออฟพิมพ์ข้อความเพิ่มเติมบอก
ต่อปีเนี่ยร้อยละหกสิบ ทำไมตอนนี้ จุดจุดจุด อ่าซึ่งหากเข้าไปดูในรูปภาพที่ จุด จุด
น้อยกว่าที่รองออฟเคยบอกเอาว่าบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยมันมากถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์
นี่ อันนี้คือเว็บที่เขาลงไว้ใช่ไหม
ส่วนหน้าโปรไฟล์ของรองออฟนะครับไม่พบการโพสต์ปัญหาส่วนตัวอะไรนะครับ
โพสต์แต่รูปแล้วก็คลิปวีดีโอลูกสองคนที่เกิดกับแอมนะฮะในรูปต่างนะฮะ
โอ้โหอันนี้ต้องต้องตามตรวจเลยนะว่าแล้วสี่ล้านที่หามาใช้ให้จนหมดเนี่ยเอามาจากไหนอะ
รองออฟบอกว่าแอมไม่ได้บอกว่าเอาเงินจากไหนมาใช้ให้

อ่าก็เดี๋ยวต้องให้เขาขยายผลต่อ
ประกาศตามหาผู้หญิงคนนึง สมมุติว่าชื่อคุณปริมก็แล้วกัน
เป็นเจ้ามือหวยรายใหญ่เลยนะ แล้วก็มีการตั้งคำถามเลยว่ามีนายทุน

ว่าแอมเอารูปใครมาแอบอ้างอีกหรือเปล่า
เธออยู่ที่เพชรชบุรีค่ะ
คุณปริมเล่าเลยนะเธอเล่าให้หมดเลยนะบอกว่า

โดยไปเจอกันที่โรงพักระหว่างนั้นก็พูดคุยกันจนถูกคอ

ตอนนั้นเนี่ยเธอกำลังหาบ้านเช่าอยู่พอดี
บอกว่าเอ้ยเนี่ย เขารู้จักคนปล่อยบ้านให้เช่าเยอะเดี๋ยวแนะนำให้นะ
ถามว่าแอมเป็นคนยังไงทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยพี่อุ๋ย
ว่าแอมเป็นคนดีมีน้ำใจอัธยาศัยดีชอบซื้อของมาฝากเป็นประจำ
เหรอ แล้วแอมเนี่ยนะเป็นคนใจบุญมาก ไม่ฆ่าสัตว์เข้าวัดทำบุญเป็นประจำเลย โอ้โห
แล้วตอนนั้นก็รู้ว่าแอมมีสามีเป็นรองผู้อำกับเคยเจอกันอีกด้วย
ไม่ฆ่าสัตว์นะคะแต่คนนี้ไม่รู้นะ
พอรู้จักกันไปสักพักแอมก็ชักชวนเธอไปลงทุนทำธุรกิจ
ใช้เงินสองแสนบาทเธอก็ตกลง พอเธอเอาเงินสองแสนบาทโอนให้แอมไปปุ๊บ
แอมชวนเลยค่ะปริมไปกินข้าวทำบุญกันไหม
ยี่สิบห้าพฤศจิกายนปีหกสาม เธอไปนะ
กินข้าวเสร็จแอมบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำน้ำสมุนไพรขาย
อยากให้ปริมช่วยลองชิมและแกะสูตรให้หน่อยได้ไหม ซึ่งแอมอะ
ใส่รังโฟมรังใหญ่กับน้ำแข็งมาให้แต่ในรังโฟมกล่องใหญ่นั้นอะ
มีน้ำสมุนไพรอยู่แค่ขวดเดียวเองแล้วน้ำสมุนไพรเขาบอกว่าสีคล้ายคล้าย
ยาแก้ไอน้ำดำเธอดื่มไปหนึ่งอึกแล้วก็แยกกัน
ถามว่าน้ำรสชาติเป็นยังไงขมแต่ไม่มีกลิ่นและไม่มีรส
บอกดื่มไปไม่ถึงหนึ่งนาทีรู้สึกเหมือนคนเมาค่ะ
คือเวียนหัวแล้วก็เริ่มหายใจไม่ออกซึ่งตอนนั้นน่ะ
ก็ยืนอยู่ด้วยนะตอนเธอมีอาการแอมอยู่ข้างเธอเลยนะ
แล้วก็ยื่นน้ำให้เธอดื่มอีกแต่เธอเห็นว่าน้ำขวดที่แอมยื่นมามันถูกเปิดแล้ว
เลยปฏิเสธแล้วก็รีบตั้งสติหยิบน้ำในรถมาดื่ม
เยอะมากดื่มดื่มเพื่อให้อ้วกออกมาแล้วพออาการดีขึ้น
เธอก็เลยไม่ได้ไปตรวจไม่ได้ไปหาหมอนับจากวันนั้นเป็นต้นมา
เธอบอกว่าเธอขีดเส้นระหว่างแอมเลยเพราะในใจลึกเธอก็รู้สึกตังหงิดตังหงิดอะ
พอกินน้ำไปได้ไม่ถึงหนึ่งนาทีมีอาการแบบมืนเมาเวียนหัวจะอาเจียน
หายใจไม่ออกเลยอะและยิ่งพอมาเห็นข่าวคุณก้อยเธอบอกว่า
เธอก็น่าจะเป็นหนึ่งในเหยื่อแอมเหมือนกัน
พร้อมกันหมดเลยฮะแอม เขาก็เป็นคนตรวจแล้วก็ให้พี่ชิมแต่ตอนแรกพี่ก็คอมเมนต์สีก่อนพี่บอกสีมันเหมือนยาธาตุแก้ยาน้ำ ยาแก้ไอ
คุณปริมยังเล่าด้วยนะคะว่าถึงแม้จะขีดเส้นแบ่งแล้วแต่ก็ยังมีการพูดคุยกัน

ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แอมมาเล่าให้ฟังบอกว่าเนี่ยหนูเลิกกับสามีที่เป็นตำรวจแล้วนะ
เลยอยากจะปรึกษาว่าจะหางานหรือว่าหารายได้ยังไงดีเพราะต้องหาเงินเลี้ยงลูก

กับแอมก็เลยชวนกันไปร่วมเล่นวงแชร์ค่ะแต่ไปเล่นวงอื่นนะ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
เธอบอกเธอก็ไม่เคยรู้เหมือนกันว่าแอมเป็นเท้าแชร์
เธอเนี่ยรู้จักกับคุณก้อยรู้จักกับเจ๊น้อยผักและรู้จักกับครูออสด้วย
เพราะแอมเป็นคนแนะนำให้รู้จักแต่ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าทั้งสามคนจะไปเปิดวงเล่นแชร์กันเอง
และทั้งสามคนก็เคยมาปรึกษาเรื่องเล่นแชร์แล้วถูกโกงเหมือนกัน
คือคุณก้อยเจ๊น้อยผักและครูออสเนี่ย
แล้วแต่ละคนก็ทยอยตายทีละคนทีละคน

คุณปริมบอกพี่ยังเคยแซวแอมเลยนะ

ทำไมคนรู้จักเธอแต่ละคนเนี่ย เขาตายกันหมดเลยล่ะ

อย่าไปยุ่งกับใครเขามากเลยพี่เดี๋ยวมันจะมีคนตายมากขึ้นกว่านี้

ส่วนประเด็นเรื่องหวยทิพย์คุณปริมบอกว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลย
แต่แอมเคยชักชวนให้รับหวยเหมือนกัน
แต่ตอนนั้นเธอป่วยเธอก็เลยไม่อยากทำอะไรเลย
ถามว่าตลอดเวลาที่รู้จักกันมา
รักอดีตสามีก็คือรองออฟ

เวลามีปัญหาแอมก็ชอบอ้างบอกว่า
ถ้าหนูไม่ได้เงินหนูต้องเลิกกับรองออฟแน่
เธอก็เลยมองว่าการที่แอมอยากได้เงินอยากใช้เงินเยอะขนาดนี้

แต่ก็ไม่รู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยแอมติด
หรือรองออฟกันแน่ที่ติด ที่ว่าเล่น เพราะว่า statement ของเขาอะ คือคือถ้าเราโอนเงินให้คนอื่นปกติมัน
จะเป็นแบบ ห้าร้อยจุดศูนย์ศูนย์พันศูนย์ศูนย์แต่ถ้าการพนันมันจะมีจุดทศนิยม ซึ่ง statement ของเขาว่าพี่จะเห็นบ่อยมาก เห็นบ่อยมากเพราะว่าอะไรนั่นเขาจะบอกเดี๋ยวเขาจะไปกู้แบงก์กู้นู้นกู้นี้พี่เรียงเอกสารให้หน่อย

แต่พอเราเห็นเราเห็นทศนิยมปุ๊บเรารู้เลยว่า
บอกว่าหลังจากเธอสืบจนพบว่าอะเจ๊ว่าวคือคนที่แอมอุปโลกขึ้นมา แล้วก็มาเจอ
ยังชวนกลุ่มคนเล่นหวยไปทำบุญไปกินข้าว
แต่ทุกคนไม่เชื่อใจเลยไม่มีใครยอมไป
เคยให้ข้อมูลและเบอร์ติดต่อที่อยู่ของคุณปริมไว้กับผู้เสียหายด้วย
แต่พอไปเช็คข้อมูลประสานพูดคุยบุคคลนี้มีอยู่จริง
แต่ไม่รู้จักแอมไม่เคยทำหวยร่วมกัน
ไม่รู้เห็นกับแอม แล้วก็ไม่ใช่คุณปริมคนที่เราได้คุยด้วย
ซึ่งทุกวันนี้มูลนิธิวินวินเองก็ได้ข้อมูลจากคนที่ส่งให้เข้ามาอยู่เรื่อย
ให้ความจริงปรากฏเพราะไม่อยากให้ใครต้องมาเสียหายหรือว่าตกเป็นเหยื่อนะคะ
ชื่อแก้วเนี่ยมีจริงหรือเปล่า
รู้เรื่องเลยเพียงแต่ว่าแอมกำลังจะหลอกล่อคนกลุ่มที่เล่นหวยเนี่ย
เบี่ยงประเด็นเพื่อไม่ให้ไปสืบสอบ กับตัวแด้ตัวเค
ซึ่งพอกลุ่มคนเหล่านั้นกลุ่มเจ๊เต่าเนี่ยไปสืบเสาะหาตัวเค
เขาก็กลัวว่าจะรู้ว่าเคคือใคร มันก็เลยมีการเสียชีวิตของเค ขึ้นมา
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้เนี่ยต้องรอดูว่าผู้หญิงคนนั้นที่แอมต้องการเจอเนี่ย

คือทนายก็บอกว่าคือเขาแต่ไม่รู้ว่าว่าที่ตำรวจติดต่อไปเนี่ย

แล้วถ้าได้คุยกับแอมแล้วแล้วแอมจะสารภาพหรือจะพูดความจริงในส่วนของเธอ

หลังจบไทยรัฐนิวโชว์เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านรอฟังที่ผมคุยกับทนายของแอม

แต่อาจารย์ออสจะมีเรื่องขนตัวสายนายต่างด้วย